อีกเรื่องเรื่องของการหลอกลวง
เป็นการหลอกพระแบบไม่กลัวบาปเลย

พระท่านอุตส่าห์รับนิมนต์จากโยมแล้ว

บอกว่าพระท่านพระคุณเจ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะมีงานแต่งที่บ้านโน้นนั่นน่ะ
นิมนต์พระคุณเจ้าเก้ารูป
ไปงานแต่งไปทำพิธีให้
เพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านนู้นน่ะนะ
บ้านตรงนู้นแต่นิมนต์ฉุกเฉินเหมือนกันนะ

ก่อนที่จะมารับพระพรุ่งนี้นะพระ
วันนี้ขอยืมบางอย่างก่อน
เพราะว่าที่งานยังขาดบางอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นจานชามช้อนซ่อมถังแก๊สถังน้ำแข็ง
พระขอยืมก่อนได้ไหมครับ

ก็ต้องให้ยืมญาติโยมมายืม

อาตมาไม่ว่าอะไรยืมไปเลยนะฮะ

ชามช้อนถังแก๊สถังใส่น้ำแข็ง

แต่พรุ่งนี้นะมารับอัตมากันด้วยนะ
นิมนต์อัตมากันไว้เก้ารูปใช่ไหม

รอรับนิมนต์แล้วจะทำพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
แล้วก็ฉันพัฒนาหารเช้ากันด้วยกันนะ
ถ้าฉันพระทหารเช้านี้ก็มารับตั้งแต่ประมาณหกโมงค่ะ

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพระสงฆ์ในวัดเขาไม้นา
เขาไม้หน้าวรารามตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มีโยมมาหลอกพระเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน
โดยอ้างตัวว่าเป็นญาติของสอท
สทก็คือสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางพระ
พระท่านจำได้เป็นชายรูปร่างอ้วนใหญ่

อ้างตัวมาแบบนี้พระท่านก็เชื่อ
โดยบอกว่าเดี๋ยวบ้านนู้นเขาจะมีการจัดงานวิวากัน
นิมนต์พระเก้ารูปไปทำพิธี
แต่ว่าขอยืมข้าวของก่อน

อาตมาทั้งเก้ารูปก็รอคอย
เมื่อไหร่โยมจะมารับสักทีโยมไม่เห็นติดต่อมาเลย
แล้วปรากฏว่าพระท่านก็รอเกอร์ตั้งแต่เช้า

แถมยังไม่นำข้าวของต่างมาส่งคืนที่วัดด้วยนะครับ

ตอนเพลวันที่ยี่สิบนี่ไม่ไม่ไม่ว่าง
ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าเขาเอาถ้าอย่างนั้นเช้าได้ไหม
ถ้าเช้าก็ต้องรับแต่เช้าหน่อยนะถ้า

พ่อมีของให้ยืมไหม อ่าว่า ครับ
ของมีแต่ต้องไปหาพระข้างบนนะพระรู้จักไหม
พระข้างบนถักเป็นลูกหลานของสทสมบัติรู้จักพระข้างบน
นี่ไปดูสิมาก็เคยคุยกัน
คุยกันก็เขาก็ออกไปก็มาถามว่ารู้จักพระไหม
ว่าก็รู้จัก แต่พอมาถามพระว่าไม่รู้จัก
ครับ แล้วก็ แล้วก็ไอ้ชะไอ้

ชามและจานจานอย่างเงี้ยสามสิบใบ ครับ
แล้วก็ช้อนช้อนสะห้าสิบ
แล้วก็ขอขอ
ถังแก๊สถังแก๊สบอกว่าแก๊สไม่มีนะ
เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเติมเอง

แล้วก็พอช่วงเย็นมา
ช่วงเย็นมาก่อนที่พระจะลงโบสถ์
เขาวิ่งเอารถใหญ่มารถพลิกอัพกระบะ
แล้วก็บอกหลวงตา ขอไอ้ถังน้ำแข็งสองลูก
แล้วก็อาศนะเก้าผืนแค่นี้
หลวงพ่อท่านก็เล่าให้ฟังนะครับก็

สมบัติหมายถึงว่านางสมบัติเกรดปรางนะ
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางพระ
ที่ผู้ชายที่มายืมข้าวของเนี่ย
อ้างตัวว่าเป็นญาติกับท่านสอท

สอทอบอกว่าไม่รู้จักเลยคนนั้นน่ะ
เอาไม่มีใครแต่งงานนะช่วงนี้ญาติทัน

พระท่านบอกอ้าวไม่เป็นไรนะโยม

อย่าไปหลอกวัดอื่นอย่าไปทำแบบนี้อีกเลย

ถ้าโยมจะใจดีโยมจะแก้บาป

แต่ถ้าโยมไม่คืนนะบาปมันไม่ตกที่ใคร
บาปเนี่ยก็ตกที่โยมเองนะครับ

สร้างความเดือดร้อนให้กับวัดอื่นด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางญาติโยมที่มาที่วัด
อาจจะไม่มีช้อนทานกันแล้ว
เขามาจัดงานศพงานอะไรที่วัด

เวลามีงานวัดแล้วก็ไม่มีเตาแก๊ส

แล้วพระท่านก็ต้องควักงบประมาณของวัดไปซื้ออีกนะฮะ